กันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่จะมีโปรแกรมทีมชาติกลับมาแข่งขันในช่วงปลายปีนี้
ล่าสุดมีการเปิดเผยนะครับบอกว่าประเทศไทยกำลังเป็นที่สนใจของทีมในระดับท็อปไฟว์ของเอเชีย
เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การควบคุมการแพร่ระบาด
ของโควิดสิบเก้าในประเทศไทยที่ดีนะครับ
ส่งผลให้มีหลายชาติที่สนใจอยากจะเดินทางมาอุ่นเครื่อง
จากมองว่าประเทศไทยมีความปลอดภัยสูง
เมื่อเทียบกับในประเทศอื่นนะครับ
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีหลายชาติในทวีปเอเชีย
ได้ประสานงานถึงความเป็นไปได้นะครับในการอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย
แต่ทั้งนี้คงต้องรอดูความเป็นไปได้อีกครั้ง
ว่าสถานการณ์ในช่วงปลายปีแต่ละประเทศ
จะสามารถเดินทางไปมากันได้หรือไม่นะครับ
ห้าทีมที่อยู่ในข่ายเนี่ยถ้าเราดูแล้วนะครับ
ประเทศเนี่ยจริงถ้าเราวิเคราะห์ก็คือว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นญี่ปุ่น

เพราะว่านักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ
ขณะที่การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่
มีการประกาศเจ้าภาพอย่างเป็นทางการแล้ว
ก็คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์จะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
แต่การเป็นเจ้าภาพร่วมโดยมีออสเตรเลียอยู่ด้วย
ก็จะเป็นผลดีต่อทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอย่างแน่นอน
เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสที่ทำให้ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
มีโอกาสที่จะได้ไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลก

เพราะว่าออสเตรเลียเป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ในโคต้าของเอเชีย
เพราะฉะนั้นเวลาคัดเลือกก็จะคัดจากทวีปเอเชีย
พอออสเตรเลียเป็นเจ้าภาพตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
ก็จะทำให้สิทธิ์ในทวีปเอเชียมีโอกาสที่จะได้เพิ่มอีกหนึ่งทีม

แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือฟุตบอลโลกหญิงในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก
ที่จะเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายจาก ยี่สิบสี่ ทีมมาเป็น สามสิบสอง ทีมนะครับ
ก็เลยทำให้ทวีปเอเชียมีโอกาสจะได้โคต้าเพิ่มด้วย

ว่าทวีปเอเชียจะได้กี่ทีมครับ
ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม นี้
ก็จะใช้ทวนาเมนต์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพัน
เป็นตัวที่จะชี้ขาดว่าใครจะเข้ารอบนะครับ
รายการนี้จะจัดขึ้นที่ประเทศอินเดีย

จากเดิม แปด ทีมเป็น สิบสอง ทีมครับ
มาดูที่ความเคลื่อนไหวคู่แข่งของทีมชาติไทยกันหน่อย

ชินตอยองเฮสโค้ดทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ

บ้านเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับพร้อม
หลังจากที่กลับไปก็มีการสัมภาษณ์กับสื่อที่บ้านเกิด
ถึงความไม่เป็นมืออาชีพของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับ
หลังแผนงานในการเตรียมทีมชาติอินโดนีเซีย
ชุดยูยี่สิบปีลุยศึกชิงแชมป์โลกในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย

ล่าสุดสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซีย
ได้กำหนดเส้นตายให้กุญสือรายนี้

เพื่อหาลือแผนงานต่างโดยเร่งด่วน
หากไม่เดินทางกลับมาภายในสัปดาห์นี้
ทางสมคมจะยกเลิกสัญญากับกุญสือรายนี้ไปทันทีเลยนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับอินโดนีเซียมีคิวที่จะพบกับทีมชาติไทย
ในการคัดฟุตบอลโลกในวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับ
ก็มีโอกาสเลยนะครับที่อาจจะไม่ได้ดวนกับ
อากิระนิชิโนเฮดโค้ชของทีมชาติไทยนะครับ